นี่อีกวิธีการหนึ่งที่ทางหมอพยาบาลเจ้าที่บุคลากรทางการแพทย์เขาป้องกัน
ก็คือเรื่องของการอยู่ในห้องปลอดเชื้อ
ส่วนใหญ่ห้องปลอดเชื้อก็จะอยู่ในโรงพยาบาลใช่ไหมคะ

แต่ร้านขายยาที่จังหวัดนครราชศรีมาก็มีห้องปลอดเชื้อด้วยนะคะ
แถมราคาประหยัดประหยัดไปดูว่าเขาทำยังไงค่ะ
ไปดูไอเดียดีของเพศรัชกรหญิงอวยพรจิติรัตการค่ะ
เป็นเจ้าของร้านขายยาสองเพศรัชกรในจังหวัดนครราชศรีมา
นี่เป็นไงคุณพอจะเห็นไหมคะว่าเขามีลักษณะโครงสร้างของห้องปลอดเชื้อเป็นยังไงบ้าง ครับ
ไอเดียก็คือว่าอยากจะทำห้องป้องกันเชื้อขึ้นมา
เพราะว่าเป็นการป้องกันการแพร่เชื้อโรคซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดความเดือดร้อนได้
ไม่รู้แหละว่าเชื้อโรคมันจะมาจากไหนยังไงเพราะฉะนั้นก็ต้องกันเอาไว้ก่อนนะคะ
อีกประการหนึ่งก็คือเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้าที่จะมาซื้อยาภายในร้าน
ส่วนร้านขายยานี่นะคะคือเขาต้องเปิดแอร์ตลอดเวลา เพื่อรักษาอุณหภูมิภายในร้านรวมถึงรักษาคุณภาพของยาด้วย
สัชกรหญิงอวยพรก็เลยบอกว่าเอาล่ะฉันจะต้องทำห้องปลอดเชื้อขึ้นมา
เอามาประกอบกันเป็นลักษณะเหมือนเป็นห้องมีประตูเปิดได้แบบนี้ค่ะ
แล้วความสูงความกว้างนี่นะคะคือกว้างหนึ่งเมตรยาวสามเมตรสูงสองเมตร
แล้วก็มีช่องด้วยช่องสำหรับการจ่ายยารับยาจ่ายตังค์แบบนี้ค่ะ
ซึ่งถือว่าใช้งานได้ผลดีมากเลยลูกค้าเองก็มั่นอกมั่นใจเดินเปิดประตูเข้ามาในร้าน
มาเจอห้องใสกั้นอีกคือเพศรัชกรกับผู้ที่มาซื้อยาก็ไม่ต้องแบบปะทะกันตรง
ไม่ต้องมีแบบกำแพงกั้นแต่ให้เป็นห้องแบบนี้เพื่อความปลอดภัย
เวลาจะจ่ายยารับของก็รับกันเลยก็วางไว้กับโต๊ะแบบนี้แล้วก็หยิบเอาเลยหยิบเงินคือแล้วก็วิธีการจ่ายเห็นไหมคะ
ไม่ต้องจับตังค์อะคือโอนเลยแบบพร้อมเพย์พร้อมจ่ายเลยนะคะส่วนอุปกรณ์ที่คุณผู้ชมเห็นห้องที่เห็นเนี่ย
เภสัชกรหญิงอวยพรบอกว่าใช้งบแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น คุณไม่คุณพันบาทก็สามารถสร้างห้องปลอดเชื้อได้อะ เอ อ๋อ เออ ค่ะ อา
อันนี้ก็น่าจะเหมาะสำหรับพื้นที่ที่ไม่ได้ใหญ่มากแบบนี้นะคะแล้วก็เป็นห้องแอร์หรืออาจจะเป็นร้านค้าร้านสะดวกซื้อเล็กๆที่สามารถปรับปรุงได้อันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยแต่ก็คงขึ้นอยู่กับความจำเป็นของแต่ละที่ด้วย
อย่างร้านยาก็อาจจะมีความจำเป็นทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะ